ดูความคืบหน้าอาการป่วยล่าสุดของ

ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนกับครูของผู้สื่อข่าว
ธรรมเนียบรัฐบาลอย่างเจยุยุวดีธัญสิริ
ตอนนี้ยังคงพักรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
โดยอาการล่าสุดก็ยังคงทรงตัว
แล้วก็มีแกนนำพรรคการเมือง ผู้สื่อข่าวที่ทยอยไปให้กำลังใจครอบครัวกันอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ก็มีบรรดาผู้ที่รู้จักใกล้ชิดกับเจยุหรือนางยุวดีธัญสิริ
อดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ประจำทำเนียบรัฐบาล
ที่ส่งดอกไม้แล้วก็เดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสาย
อย่างพลเอกวิลาศอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ตัวแทนนำดอกไม้มามอบให้กำลังใจ
ให้กับผลเอกสิริชัยธัญสิริสามีของเจยุนะคะ
ส่วนนักการเมืองอีกหลายคน เช่นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
รวมไปถึงคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ก็เดินทางมาเยี่ยมพร้อมกับให้กำลังใจครอบครัวค่ะ
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์ว่าเจยุเป็นคนตรงทำงานจริงจัง
ตอนที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถูกตรวจสอบตั้งคำถาม
รู้สึกเสียดายที่ต้องมาเจ็บป่วยฉับพลัน
ในโอกาสที่วันนี้ก็เป็นวันนักข่าวเชื่อว่านักข่าวทุกคนก็มีอุดมการณ์
หวังว่าสื่อจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการให้ข้อมูลกับประชาชน
และอยากให้ทุกคนเคารพการแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ
ตอนนี้อาการก็ยังทรงตัว
ซึ่งพลเอกสิริชัยสามีบอกว่านางยุวดีเริ่มมีอาการไม่ดีมาตั้งแต่
พฤหัสบดีที่สองมีนาคมถ่ายเป็นเลือดจนตัวซีด

จนวันที่ สาม มีนาคมทรุดหนักไม่รู้สึกตัวและหยุดหายใจขณะนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ผลเอกสิริชัยบอกด้วยน้ำเสียงเศร้าว่าวันที่ เก้า มีนาคมนี้
ก็จะเป็นวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีของชีวิตคู่
ตั้งใจว่าจะรวบรวมภาพและชีวิตการทำงานของภรรยาทั้งหมด
อาชีพสื่อมวลชนเพื่อให้นักข่าวรุ่นหลังนั้นได้รับทราบต่อไปด้วยค่ะ